กลับมาในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะคุณชนะจะพูดอะไรคะ
เมื่อกี้ก็บอกจะกลับมาในช่วงนี้คุณยิ่งแย่งผมพูดอีกแล้วเนี่ย

ที่แรกที่แรกน้องใบตองที่ไหนเนี่ย ที่แรกเดี๋ยวพา

เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวนะคะ
ทุ่งปอเทืองแห่งนี้ตั้งอยู่ในพื้นที่
ของศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อน
เนื่องมาจากพระราชดำริค่ะ
บริเวณริมทางหลวงแผ่นดินหมายเลข๓๐
ช่วงกิโลเมตรที่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดพนมสารคามกบินบุรีนะคะ
ตำบลเขาหินซ้อนอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเซานั่นเอง

ร่วมกับศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อน

และองค์การบริหารส่วนตำบลเขาหินซ้อน
ได้ใช้พื้นที่ดังกล่าวเป็นแปลงสาธิต
การปลูกปอเทืองปรับปรุงบำรุงดิน
ลดต้นทุนผลผลิตเพิ่ม
เนื่องในวันดินโลก ห้า ธันวาคมนี้ค่ะ
แต่ต้องบอกว่าขณะนี้นะคะต้นปอเทืองที่ปลูกไว้
กำลังออกดอกบานสะพรั่งเลยค่ะ
ส่งผลให้ผู้คนที่เดินผ่านไปผ่านมา
ที่ผ่านไปผ่านมาแวะเวียนมาถ่ายภาพกันนะคะ

โดยเฉพาะในช่วงวันหยุดยาวแบบนี้ด้วย ครับ

ใช่แล้วดูแต่ละคน

โอ้โหเซลฟี่ ได้เห็นบรรยากาศ
เมื่อยมือผมว่าน่าจะเมื่อยมือ

ที่อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
บอกว่าที่นั่นก็มีอากาศที่หนาวเย็นแล้วครับ
อุณหภูมิอยู่ที่สิบหกองศาเซลเซียสนะครับ
นักท่องเที่ยวต่างเดินทางไปสัมผัสอากาศหนาว
ที่ศูนย์เรียนรู้ฟ้าประธานกันอย่างคึกคัก

ภาพมุมกว้างนี้แสดงให้เห็นเลยนะ นานาพันธุ์เลย เต็มไปหมดเลยนะครับ
แล้วก็ประดับตกแต่งบนพื้นที่กว่าเจ็ดสิบไร่ครับ
และจะเปิดให้ชมได้ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม
ปีหน้าเรียกได้ว่าชมกันข้ามปีเลยครับ ใช่แล้วค่ะมองกันจากมุมสูงแบบนี้
เห็นดอกไม้หลากหลายสีสันสวยงามมากเลยนะคะ
หน้าหนาวแบบนี้เราก็ต้องไปชมดอกไม้นานาพันธุ์ของเมืองหนาวกันบ้าง
เพราะว่าในประเทศไทยของเราก็มีสถานที่ท่องเที่ยวสวยเยอะมากเลย
และที่จังหวัดเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ

สีสันอันสดใสในโทนสีแดงของต้นคริสต์มาสนั่นเองนะคะ
นี่เกือบสามหมื่นต้นเลยนะคะบริเวณลานคริสต์มาส
ทางขึ้นอุทยานแห่งชาติภูเรือ
สร้างแรงดึงดูดใจให้แก่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติเป็นจำนวนมากเลย
จนต้องพากันมาเที่ยวชมแล้วก็แน่นอนว่าถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึกกันด้วย
โดยพื้นที่ห้าไร่ในบริเวณนี้ค่ะถูกเนรมิตให้สวยงาม
เพื่อจัดงานเทศกาลต้นคริสต์มัสภูเรือครั้งที่ ห้า
ซึ่งมีพิธีเปิดไปแล้วนะคะเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ
และงานนะคะจะมียาวไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมปีหน้า
เพื่อเปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวมาสัมผัสความสวยความงามของต้นคริสต์มัส
สีแดงสดสะพรั่งในช่วงฤดูหนาวแบบนี้
ต้องบอกเลยว่าจังหวัดเลยเนี่ยนะต้นคริสต์มัสเนี่ยเป็นทีเด็ดของเขา

ใช่ค่ะสำหรับพื้นที่อำเภอภูเรือนะคะ
เป็นแหล่งปลูกต้นคริสต์มัสที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลย
ขณะเดียวกันจังหวัดเลยก็เป็นจังหวัดที่มีการเพาะปลูก
แล้วก็จำหน่ายต้นคริสต์มัสมากที่สุดในโลกอีกด้วย

ใครที่ไปเที่ยวจังหวัดไหนต่างนะคะ
จริงแล้วเนี่ยไม่ได้มีแค่สามจังหวัดนี้ที่เรานำมาเสนอนะคะ

ใครที่อยู่ที่ไหนแล้วก็ไปพบเจอก็สามารถส่งไลน์มาบอกเราก็ได้
พูดคุยกับเราหน่อยว่าช่วงนี้เนี่ยไปเที่ยวที่ไหนแล้วมันสนุกอย่างไรบ้างนะครับ
เขาบอกว่าที่นั่นเขามีของที่เป็นขั้นเทพเลยแหละ

นี่คือจักรยานยนต์พ่วงข้างขั้นเทพ เทพอยู่เป็นขั้น ใช่

รถจักรยานยนต์พ่วงข้างที่ประดับตกแต่งด้วยรูปหล่อพญายม
แล้วก็มีท้าเวสวรรณและกุมารทอง

มีเทพเต็มไปหมดเลยกุมารทองก็มีค่ะไม่ใช่มีแต่เทพ
เจ้าของรถคันนี้นะครับนายประเสริฐเกล็ดพงผาหรือว่าลุงแดงครับ
อายุห้าสิบสองปีชาวตำบลเวียงอำเภอเมืองพยาว
ที่ตกแต่งรถจักรยานยนต์พ่วงข้างเพื่อออกรับบริการผู้โดยสารตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะ
โดยเฉพาะพระสงฆ์สามเณรและคนชราที่มักจะโทรศัพท์
เรียกใช้บริการตามนามบัตรที่ให้เอาไว้นะครับ

ใช่ก็ไม่ธรรมดามีนามบัตรนะครับ
แล้วจะไปวางไว้ตามสถานที่สำคัญต่าง
แล้วเขาเนี่ยเขาคิดค่าบริการเที่ยวละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นก็ไม่แพงนะ

ลุงแดงบอกว่ารถจักรยานยนต์พ่วงข้างแบบนี้เนี่ย
เขาน่าจะมีคันเดียวในจังหวัดไม่มีของใครทำตามแล้วก็ลอกเรียนแบบแล้วล่ะ
ทำให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีกต่างหากนะครับ
แล้วก็หากโทรมาก็จะไปรับทันที
พร้อมทั้งให้บริการแบบประทับใจรับส่งถึงบันไดหน้าบ้านเลยทีเดียว

ส่วนมากนี้จะรับผู้โดยสารประเภทไหนครับ
คนเท่าคนแก่ที่จะไปโรงพยาบาลเนี่ยเราจะรับถึงบันไดบ้านเลย
ถ้าเป็นรถสองแถวรถแล้วเขาส่งปากซอยเข้าไปถึงบ้าน
ก็เดินลำบาก แต่เรานี่บริการถึงหัวบันไดบ้านเลย
โอ้โหทำงานยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยเหรอ

ลุงแดงยังบอกอีกนะว่าเมื่อก่อนเคยทำธุรกิจเครื่องลางของขลัง
ซึ่งลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยลุงแดงบอกว่าจะเป็นพระสงฆ์สามเณร
คนทั่วไปเนี่ยไม่ค่อยมาใช้บริการหรอกเพราะว่าเห็นรูปหล่อต่างแล้ว
เขาบอกว่ากลัวไม่กล้ามาใช้
ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ แค่เป็นการนำไอเดียดีมาแบบประดับตกแต่งรถ
แล้วก็เพื่อสร้างสีสันแบบนี้ละกันนะคะไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด
แล้วเมื่อสักครู่มีคุณผู้ชมทางบ้านส่งมาทักทายรายการตลอดข่าวเยอะมาก
บอกว่าจังหวัดอุบลราชธานีอากาศเริ่มเย็นแล้วด้วยนะคะ
เริ่มจะ สัมผัสบรรยากาศอากาศหนาวได้คุณผู้ชม ก็ไลน์ มาพูดคุยกับเราได้อืมใช่ แล้ว
รวมถึงสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญที่คุณผู้ชมอยากจะแนะนำนะครับ
ใช่แล้วค่ะไปกันต่อที่จังหวัดชนบุรีเลยนะคะ
พาไปดูนายตำรวจจราจรท่านหนึ่งค่ะบอกเลยว่า
ลีลาการโบกรถของเขาปกติจราจรเขาโบกไงนะปิด

ตำรวจจราจรท่านนี้เดี๋ยวฉันพูดได้คำเดียวสั้นว่า
ไมเคิลแจ็คสันยังต้องชิดซ้ายค่ะ

น่ารักมากเลยนะคะก็ตำรวจจราจรท่านนี้ค่ะ
คือสิบตำรวจตรีชัยวัฒน์ชื่นชัยตำรวจจราจรสถานีตำรวจภูธรสัตหีบ
จังหวัดชนบุรีค่ะ เขาจะยืนโบกรถในช่วงเย็นนะคะ ครับ
บริเวณยูเทิร์นโรงเรียนมารีวิทย์ถนนสุขุมวิทย์
ซึ่งเป็นชั่วโมงเร่งด่วนและที่สำคัญคือรถติดยาวเลย
แต่ว่าพอมาเจอพี่ตำรวจท่านนี้โชว์ลีลาด้วยการสายก้นเดินหน้า
ถอยหลังและหมุนตัวอย่างนี้นะคะสลับกันกับการให้สัญญาณมือ
ก็เรียกได้ว่าสร้างรอยยิ้มให้กับผู้ที่ใช้รถใช้ถนน
หายเครียดกับรถติดกันไปทันทีเลยทีเดียว บางคนเขาบอกว่าถึงขั้น
ลดกระจกลงเพื่อโบกมือทักทายกับตำรวจด้วยนะคะ เออ ดูลีลาอีกครั้งหนึ่ง
ครับ สิบตำรวจตรีชัยวัฒน์ชื่นชายเขาบอกว่าจำการโบกรถแบบนี้
มาจากใน ยูทูบ แล้วก็คลิปต่างๆค่ะรู้สึกว่าการโบกแบบมีลีลามันจะทำให้
ชาวบ้านแล้วก็ผู้ที่สัญจรผ่านไปมารู้สึกประทับใจแล้วก็หายเครียดด้วยเวลารถติดๆแบบนี้อะเดี๋ยวไป ฟังเสียงดูค่ะ ครับ อืม การโบกรถก็ เราเคยเห็น YouTube หรือ ดูตามคลิปต่างๆครับรู้สึกว่าการโบกแบบ มีลีลาเนี่ยทำให้ชาวบ้านหรือว่าผู้ที่ผ่านไปมาเนี่ยรู้สึกประทับใจแล้วก็อยากที่จะให้
จราจรมาโบกเรื่อยๆมันเป็นความรู้สึกว่า เฮ้ย วันนี้เราเครียด
จากงานเรา อยากผ่อนคลายบังเอิญบังเอิญก็มาเจอโอ้มีจราจรมาโบก ก็รู้สึก ดีขึ้นมาจากวันนั้น
โหหรือว่าเครียดเรื่องอะไรมาทั้งวันก็รู้สึกเอออย่างน้อยๆก็โอเคก็ยังเจอเรื่องอะไรดีๆบ้างในวันนั้น เออ
เครียดมาทั้งวันเจออะไรแบบนี้ก็รู้สึกดีเหมือนกันนะ
เมื่อกี้มีคุณผู้ชมไลน์มาบอกให้น้องใบตองโบกให้ดูหน่อย สักโบกไหมล่ะ
ได้เดี๋ยวโบกให้ดูนะคะ
ดาร้อยตำรวจเอกวิโรจน์จริตรำค่ะรองสารวัตรจราจรสถานีตำรวจภูธรสัตหีบ
เขาบอกว่าสิบตำรวจตรีชัยวัฒน์นะคะเพิ่งจบตำรวจมา
แล้วก็เริ่มบรรจุใหม่เมื่อวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี่เองค่ะ
โอ้โหตำรวจใหม่สดจริงเลย
ใช่แล้วนะคะแล้วก็ขณะนี้อยู่ในช่วงทดลองปฏิบัติงานด้วย
แล้วก็เห็นโบกรถแบบนี้ก็อดขำไม่ได้เหมือนกัน
แต่ว่าก็ดีใจกับชาวสัตหีบนะคะที่จะได้หายเครียดกับการจราจรค่ะ
ผมมองดูแล้วตอนแรกผมก็ขำเป็นเรื่องปกติ
เพราะว่าชาวบ้านจะได้ไม่เครียดนะครับ
เพราะว่างานจราจรของเรานั้นเรารับผิดชอบสองด้านนะครับ
ในด้านการบริการและด้านการบังคับใช้จราจร
เป็นที่ชื่นชอบของประชาชนนะครับ
ก็ดีใจแทนประชาชนชาวส

มอบสิ่งดีแล้วก็มอบความสุขแบบนี้
ทำงานด้วยใจเลยแบบนี้บอกเลย
เห็นลีลานี่แบบไม่ธรรมดานะคะ

เห็นแบบนี้แล้วนึกถึงพี่ตู้ดีเรก

คุณต้องประคบร้อนก่อนล่ะค่ะถ้างั้นอะ ใช่
มีรถไฟที่เขาประดิษฐ์ขึ้นมาจากรถยนต์

ซึ่งประดิษฐ์โดยตำรวจนี่แหละนะครับคุณผู้ชมครับและนอกจากนี้จะพาไปชมวิวในริมโขงกัน ค่ะ
นี่คือรถไฟในโครงการสายตรวจรถไฟอัศวินเพชรนาคา ตำรวจเชียงคาน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ที่นำรถยนต์มาตกแต่งให้เป็นรถไฟสมัยโบราณ พร้อมกับมีตำรวจแต่งชุดโบราณ
ขับรถไฟมารับนักท่องเที่ยวไปตามถนนสายหลักและถนนสายริมแม่น้ำโขง
ในอำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย พันตำรวจเอกเอกพงศ์พลมณี
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรเชียงคานบอกว่า เมืองเชียงคานเป็นเมืองท่องเที่ยววัฒนธรรม
เงียบสงบ มีนักท่องเที่ยวมาชมบ้านไม้เก่า ถนนคนเดินริมโขง
สร้างรายได้เป็นจำนวนมากและสร้างงานให้กับคนในชุมชน
หลังได้รับเงินสนับสนุนจากภาคเอกชนและวิทยาลัยเทคนิคจังหวัดเลย
ในการนำรถยนต์มาดัดแปลงเป็นรถไฟโบราณวิ่งไปตามถนนสายต่างๆ
อำเภอเมืองเลยและวกกลับมาที่ลานวัฒนธรรมริมโขง
ลัดเลาะริมโขงไปสิ้นสุดสถานีรถไฟ หรือหน้าสถานีตำรวจภูธรเชียงคาน
ระยะทางกว่า ห้า กิโลเมตร เมื่อนักท่องเที่ยวหรือชาวบ้านที่เห็นรถไฟวิ่งผ่าน
ก็สามารถเรียกหยุดให้รับได้โดยไม่เสียค่าโดยสารฟรีตลอดสาย
แถมยังมีพ่อค้าแม่ค้านำขนมมาขายให้กับผู้โดยสาร
ตามสถานีจุดจอดรับส่ง สร้างความประทับใจเป็นอย่างมาก
โครงการนี้ทำให้เกิดภาพลักษณ์ที่ดีระหว่างตำรวจกับประชาชนให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น
ได้รับคำชมและการต้อนรับจากชาวบ้านและนักท่องเที่ยวเป็นอย่างดี
เมื่อประชาชนไว้วางใจตำรวจมีเหตุการณ์อะไรก็แจ้งตำรวจ

ในพื้นที่ลดน้อยลงไปด้วย
หนาวนี้ใครยังหาที่ไปไม่ได้

ขอฝากอัศวินเพชรนาคาไว้ให้ชาวเชียงคานครับ

ที่เป็นการอนุรักษ์อะไรแบบโบราณเอาไว้
ของเขาเนี่ยยังเป็นแบบโบราณเลยนะ
โอ้โหแล้วเที่ยวแบบนี้ปลอดภัยนะ
ลอดภัยค่ะเพราะไปกับตำรวจ

เอาล่ะคุณผู้ชมช่วงนี้พักกันก่อนครู่เดียว

ตลอดกินและของกินเด็ดรออยู่ค่ะ